ต้องดูเพราะเราจะมาตรวจสอบดวงชะตากับ

สวัสดีหมอไก่ หมอไก่สวัสดีครับ
เอาล่ะเจอกับหมอไก่วันอาทิตย์เมื่อวาน
หมอไก่แอบเกริ่นไว้แล้วว่าจะมาพูดถึง
ราศีที่ดวงปังมากในช่วงครึ่งปีหลังนี้
ใช่เลยค่ะเดี๋ยวเราจะจัดอันดับนะคะ
ราศีไล่จากอันดับที่สามก่อนเลย
เริ่มจากอันดับที่สามไปอันดับที่หนึ่งนะ
ใช่เลยค่ะนะคะอันดับที่สามที่ดวงดีมากเลยนะคะ
ก็คือชาวราศีพฤกษกนั่นเองค่ะ

ใช่เลยค่ะสำหรับชาวราศีพฤกษกนะคะ
คุณรู้ตัวไหมคะว่าตัวของคุณเนี่ยเป็นคนสู้งาน

โอ้โหเดี๋ยวจริงเหรอ งาน
งานหนักก็เอางานเบาก็สู้
เป็นคนที่แบบทำงานแบบลุยลูกเดียวเลย
ใช่เลยค่ะซึ่งการที่คุณเป็นคนขยันทำงาน

ที่เราจะมีโอกาสที่จะแบบประสบความสำเร็จในชีวิต

แล้วพื้นฐานดวงชะตาของชาวราศีพฤกษกนะคะ

เขาเรียกว่าเป็นพบกระดุมพระของโลก

พบกระดุมพระหมายถึงว่าพบเกี่ยวกับเรื่องของการเงิน

หมายถึงเรื่องของการเงินความอุดมสมบูรณ์ทรัพย์สิน

ก็คือหมายความว่าชาวราศีพฤกษกนะคะ
มีโอกาสที่จะร่ำรวยตั้งตัวได้นะคะ
แต่เนื่องจากดวงของเขาเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นธาตุดิน

คือมีโอกาสจะรวยแต่ว่าจะรวยช้าหน่อย

ในช่วงครึ่งปีหลังนี้นะคะ
เรียกว่าดวงของคุณคุณไม่เหงาเลย
ไม่เหงาเลยไม่เหงาคือไม่เหงาจะมีเพื่อน

เพื่อนนี่คือจะมีพระราหูอยู่ในดวง

นี้มันก็ดูเหมือนจะดีแต่ก็ไม่ดีหรือเปล่าครับ
ก็คือเหมือนกับว่าชีวิตอาจจะมีความวุ่นวายนะคะ
แล้วพระราหูเนี่ยจะหมายถึงเรื่องของการเปลี่ยนแปลง

แต่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะ
ชีวิตก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จมากขึ้นนะคะ
เพราะฉะนั้นชาวราศีพฤกษกฟังแล้วอย่าเพิ่งตกใจ

ในช่วงหกเดือนหลังจากนี้ด้วยนะคะ
เอาล่ะมาถึงอันดับที่สองกันแล้ว
อันดับที่สองที่ราศีดวงเห็งหลังหกเดือนที่เหลือก็คือ

ดวงชะตาก็มีการเปลี่ยนแปลงค่อนข้างเยอะนะคะ

อาจจะมีการเปลี่ยนหน้าที่ความรับผิดชอบ
เปลี่ยนงานโยกย้ายงานได้รับผิดชอบหน้าที่ใหม่นะคะ
แต่ก็เป็นการเปลี่ยนแปลงไปในแนวทางดีเช่นกันนะคะ

มีโอกาสประสบพบเจอกับความสำเร็จ

ใช่ค่ะใช่แต่ว่าชีวิตก็จะโอ้โหค่อนข้างที่จะวุ่นวาย

ใช่ ก็ต้องมองว่าลำบากก่อนแล้วสบายทีหลัง ถูกต้องเลยค่ะ

ปัญหาอุปสรรคที่ชาวราศีเมษเคยเจอหรือว่าเจออยู่ในขณะนี้นะคะ
มันก็จะค่อยคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีขึ้น
สบายเลยได้ไหมไม่อยากลำบากแล้ว ไม่ได้ไม่ได้
ไม่มีใครสบายเลยก็คืออาจจะวุ่นวายบ้างเหนื่อยหน่อย
แต่รับรองว่าคุณจะประสบความสำเร็จแน่นอน
ปัญหาต่างที่เคยเจอมันจะค่อยคลี่คลายลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นด้วย
ถูกต้องค่ะอันนี้คือดวงมาอันดับสองของครึ่งปีหลังเลยนะ
ส่วนราศีที่ดวงมาอันดับหนึ่งในช่วงครึ่งปีหลังนี้ได้แก่
ชาวราศีสิงค่ะ ราศีสิงโอ้โหม้ามืดเหมือนกันนะคะ
สำหรับชาวราศีสิงศ์นะคะเรียกได้ว่าดวงดีแบบจัดหนักจัดเต็มในช่วงครึ่งปีหลัง
ยังไงคะ ถือว่าดวงชะตาดีมากเลยนะคะคือจังหวะที่เหมือนกับดวงดีอะ
ดวงดีจะทำจะคิดจะทำอะไรเนี่ยมันก็มีโอกาสที่แบบจะประสบความสำเร็จได้ง่าย
ไม่ยากเหมือนที่ผ่านมา ก็คือปกติอาจจะเก่งแล้วแต่ช่วงนี้เฮงด้วย
ก็เลยมีโอกาสทั้งเก่งทั้งเฮงประสบความสำเร็จง่ายกว่าเดิม
ใช่เลยค่ะเหมือนกับคนขับรถมาแล้วเจอไฟเขียวพอดี
ไม่ติดไฟแดงก็ผ่านเลยนะคะก็คือเหมือนกับว่าความสำเร็จมารออยู่ตรงหน้า
เหลือแค่ว่าตัวเราไปลงมือทำแค่นั้นเองนะคะ
ไม่ว่าชาวราศีสิงศ์เนี่ยจะทำอาชีพแนวไหนไม่ว่าจะเป็นแบบ
งานประจำงานอิสระเป็นพ่อค้าแม่ขายถือว่าดีทั่วหน้า
ดีทุกสาขาอาชีพ

อย่างบางคนบอกว่าช่วงที่ผ่านมาเจอกับปัญหาเจอกับทางตันไปไม่ได้
เดี๋ยวครึ่งปีหลังคุณจะได้เจอกับทางออกของปัญหา

ใช่ค่ะเขาเรียกว่าชีวิตมันเหมือนกับปลดล็อก
อะไรที่มันบล็อกความสำเร็จมันก็จะค่อยหายไปทีละอย่างทีละอย่าง
ชีวิตก็มีความที่แบบจะเจริญก้าวหน้ามากยิ่งขึ้น
คือบางครั้งบางทีชีวิตไปเจอกับปัญหาแล้วคิดว่าแก้ไม่ได้
แต่บางทีต้องให้เวลานี่แหละแก้ไขมันเอง
ใช่บางคนท้อใจใช่ไหมหมอไก่
ถ้าเกิดคนที่เจอกับปัญหาตอนนี้ท้อใจหมอไก่อยากจะให้แง่คิดอะไรกับเขาบ้าง
ก็ต้องเหมือนกับว่าตั้งสติก่อนนะคะเพราะว่าทุกปัญหามันมีทางเข้ามันก็ต้องมีทางออกอยู่แล้ว
เห็นไหมง่ายมากมีทางเข้ามันก็จะมีทางออกเสมอนะคะ
เอาอย่างนี้ดีกว่าเราจะมาพูดถึงเคล็ดลับในการเสริมดวง
ไม่ใช่แค่สามราศีนี้แต่ทุกราศีสามารถเสริมดวงให้ปังได้ในช่วงครึ่งปีหลังนี้
มีเคล็ดลับยังไงบ้างคะ อ่านะคะ
อย่างแรกเลยนะคะก็ คือการทำความสะอาดบ้านครั้งใหญ่ ค่ะ
บิ๊กครีนนิ่งเลย อ่าใช่นะคะ
เวลาครึ่งปีหลังเนี่ยมันก็เหมือนกับแบบเวลาที่เราเริ่มต้นปีใหม่
มันก็เหมือนกับเริ่มต้นชีวิตใหม่เริ่มต้นช่วงใหม่ของชีวิต
นะคะการที่ทำความสะอาดบ้านเนี่ยมันก็เหมือนกับเป็นการที่แบบชะล้างอุปสรรคเก่า

ไม่เกี่ยวนะคะก็คือเหมือนกับของเก่าอะไรให้มันแบบว่าออกไป
ของอะไรที่มันเสียหายของที่เราไม่ได้ใช้แล้ว
หรือว่าอย่างเสื้อผ้าที่อาจจะเก่าแล้วก็ไปบริจาคได้บุญอีก

แล้วก็การที่เราทำความสะอาดบ้านเนี่ยเหมือนกับแบบเป็นการที่แบบเคลียร์บ้าน
เพื่อเตรียมรับความโชคดีที่กำลังจะเข้ามาในช่วงครึ่งปีหลังนี้

ถือว่าเป็นเคล็ดลับเป็นเคล็ดลับที่ทำได้ง่าย
แล้วทำวันไหนก็ได้ใช่ไหมคะหมอไก่

วันไหนก็ได้ตามที่สะดวกแหละก็คือจัดบ้านเคลียร์บ้านให้มันโล่งให้มันสะอาด

ส่วนอีกหนึ่งเคล็ดลับในการที่จะเสริมให้ดวงปังต้อนรับช่วงหกเดือนที่เหลือนี้

ใช่ค่ะการทำบุญนะคะไม่ว่าจะเป็นการทำบุญช่วยเหลือคน
การให้โอกาสคนนะคะการทำบุญช่วยเหลือสัตว
การถ่ายชีวิตสัตว์อะไรอย่างนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีมากนะคะ
แต่การทำบุญหัวใจสำคัญก็คือความตั้งใจ
เราทำด้วยจิตอันเป็นกุศลนะคะ
จิตที่แบบว่าต้องการที่จะเห็นผู้อื่นได้ดี
ปรารถนาดีกับผู้อื่นแน่นอนว่าเราย่อมได้อานิสงส์แรงแน่นอน ค่ะ
ว่าจะเป็นช่วยเหลือคนคนอยากคนจนสัตว์เองก็เหมือนกันใช่ไหมคะ
ทั้งหมดทั้งมวลอยู่ที่จิตใจของเรา
ใช่ค่ะว่าถ้าเราทำด้วยจิตที่แบบอยากจะเห็นคนอื่น
เขาแบบมีความสุขเพิ่มมากขึ้นมันก็จะเป็นกุศล
แล้วมันอาจจะเป็นวิธีการง่ายบางคนบอกช่วงนี้
ถ้าเราไม่ได้สะดวกที่จะเดินทางออกไปทำบุญข้างนอกอย่างนี้

ถ้าสมมติว่าใครที่แบบอยู่ที่บ้านนะคะไม่รู้แบบจะไปทำบุญที่ไหน
การสวดมนต์ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีมากเลยนะคะ
ก็เป็นการสร้างสมาธิให้กับตัวเอง
ใช่ค่ะ แล้วทำให้ให้เรามีสติ
ในการที่จะทำอะไรทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับการมีสติด้วยนะคะ
เอาล่ะเชื่อว่าวันนี้ครบถ้วนแล้วนะ
สำหรับสามราศีที่ดวงคุณจะปังในช่วงครึ่งปีหลังแน่นอน
ส่วนวิธีเคล็ดลับในการเสริมดวงให้ปังของราศีอื่น